เป็นไอดอลของสาวทั่วประเทศในเรื่องของการดูแลรูปร่างไปแล้วนะคะ
ด้วยความที่ว่าสวยสะพรั่งมากขึ้นเรื่อยแล้วก็ขอคัมแบ็คคืนวงการด้วยค่ะ

ส่วนงานเรื่องผู้กำกับนั้นเธอรวมไปถึงงานละครเรื่องอื่นจะมีอีกบ้างหรือเปล่า

รวมไปถึงเรื่องราวชีวิตรักของเธอที่หลายคนบอกว่าอิจฉาอิจฉาจริงนะคะ
เพราะว่าเจ้าสัวบุญชัยเนี่ยช่างเอาอกเอาใจนะคะ
ทั้งให้ความรักทั้งเปย์ต่างนานาแหวนเพชรเงินทองฟาดให้หนักนะฮะ

รวมไปถึงอัปเดตอีกหนึ่งเรื่องค่ะลูกชายวัยเจ็ดขวบน้องข้าวหอม
ตอนนี้พัฒนาการไปถึงไหนแล้วเก่งอะไรยังไงขนาดไหนบ้าง

งานกำกับยังยังขอรออีกสักพักอะค่ะ

ก่อนหน้านี้หลายคนจะแบบแอบแซวนิดนึงเรื่องที่แบบคุณสามีดูแลพี่ตั๊กดีอะไรอย่างนี้

แบบว่าแหวนเวิร์นอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วค่ะ
ค่ะก็ปกติ

ลูกก็เป็นคนคือเป็นเด็กดีไม่สนไม่ทำให้เราปวดหัว
ก็อยู่ในระหว่างการเชื่อฟัง